มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา
หลังจากมวยคู่เอกต่อยกันเสร็จเนี่ย

นำมาซึ่งการยิงกันที่หน้าสนามมวย
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เซียนมวยรู้จักกันดีดาสะพานใหม่
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นชัดเจนว่าใครมีพฤติการอย่างไรเห็นจังหวะยิงเลยนะคะ
นายบอลใต้ค่ะหรือว่านายอำนาจอินสุวรรณโน
เป็นคนที่ยิงใส่ดาสะพานใหม่นะคะบอลใต้ก็เป็นเซียนมวยเหมือนกัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่ายิงแบบประชิดมากสี่นัดนะคะ
ดาสะพานใหม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แต่จากการที่บอลใต้ไปมอบตัวกับตำรวจ
บอลใต้เขาบอกว่าเขาไม่ได้พกปืนไปในสนามมวย
แต่ว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยตัวดาสะพานใหม่เนี่ยไปขู่เขาก่อน
แล้วก็เหมือนจะชักปืนยิงใส่เขาก่อน
เพื่อนเขาที่รออยู่หน้าสนามมวยก็เลยยื่นปืนให้
เขาก็เลยยิงเพื่อป้องกันตัว
ดังนั้นเนี่ยนอกจากบอลใต้แล้วก็มีผู้ต้องหาอีกสองคน
ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็อยู่ในกล้องวงจรปิด
ตามที่เห็นภาพแบบชัดเลยนะคะ
ก็คือนายนพดลทิพย์มนเทียนหรือบอย
และนายธนงศักดิ์เกรดมันหรือหิน
ซึ่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน
คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
ยื่นคำร้องขอฝากขังต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษครั้งแรก สิบสอง วัน
ก็คือตั้งแต่สี่พฤษภาคมไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคม
พร้อมคัดค้านการประกันตัว
นายอำนาจหรือบอลใต้ถูกแจ้งสามข้อหานักค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืน
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ส่วนนายธนงศักดิ์และนายนพดล
ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนผู้อื่น
ในการกระทำความผิดฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืน
พาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ว่านายนพดลถูกแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
เพราะว่าตามภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่านายนพดลไปเอาปืน
ของทางกลุ่มของทางผู้เสียชีวิตไปด้วยนะคะ
ญาติและทนายความของบอลใต้เนี่ยค่ะได้ยื่นขอประกันตัวต่อศาล
ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าแสนบาทนะคะ
ซึ่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
สารอาญาพิจารณาคำร้องและหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวของนายอำนาจหรือบอลใต้
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้เป็นเรื่องร้ายแรง
เป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวแต่สารท่านมองว่า
หากปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีในชั้นนี้
จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
บอลใต้ถึงแม้ว่ายื่นหลักทรัพย์ไปแต่สารท่านไม่ให้ประกัน
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางเขนบอกว่า
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
โทษสูงด้วยและอย่างที่บอกสารท่านก็ไม่ให้ประกันตัวนะคะ
สำหรับบอลใต้แต่ว่าผู้ต้องหาอีกสองคน
นายนพดลกับนายธนงศักดิ์ที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะ
พิเคราะห์แล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ทั้งสองคนประกันตัวไป
ตีราคาประกันคนละห้าแสนบาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไขใดนะคะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยควบคุมตัวเฉพาะนายบอลใต้หรือว่านายอำนาจ
คุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนอีกคนนึงค่ะนายจิมมี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
พลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานบอกว่านายจิมมี่คนนี้เดินทางเข้าพบตำรวจนะคะ
เพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
นายจิมมี่ให้การว่าเดิมเนี่ยรู้จักทั้งดาสะพานใหม่ผู้เสียชีวิต
และรู้จักทั้งบอลใต้ผู้ต้องหาค่ะ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยดาสะพานใหม่ยกพวกมา
พร้อมจะทำร้ายนายอำนาจหรือว่าบอลใต้
ก็เลยเข้าไปเตือนบอลใต้ที่อยู่ในสนามมวยนะคะ
แต่พอออกมาข้างนอกดาสะพานใหม่ถูกพวกของนายอำนาจล้อมเอาไว้

ซึ่งระหว่างนั้นนะคะนายอัศดาก็ทำท่าชักปืนขึ้นมา
อัศดาก็คือดาสะพานใหม่นะทำท่าชักปืนขึ้นมา
ก็เลยรีบคว้าแขนห้ามไว้แต่ไม่สำเร็จ
จิมมี่บอกว่าตัวเองเป็นคนห้ามดาสะพานใหม่
แล้วก็ดาสะพานใหม่ผู้ตายเนี่ยชักปืนออกมาก่อน
แล้วก็เกิดเหตุชุนละมุนเสียงดังวุ่นวาย
มี่บอกตัวเองกลัวก็เลยหนีไปอยู่ที่วัด
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นในส่วนของจิมมี่เนี่ยค่ะยังไม่แจ้งข้อกล่าวหานะคะ

แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขนให้ดำเนินการนะคะ